เรื่องอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นไปนะครับ
เมื่อวันที่๒๙กันยายนเวลาเที่ยงคืน๔๐นาที
กรณีของน้องไบร์ทน้องผู้ชายวัยสิบเก้าปี
เลิกงานจากร้านสะดวกซื้อเพราะเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ขี่รถจักรยานยนต์กำลังกลับบ้านขณะวิ่งตามเส้นทาง
ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำ
ขับรถพุ่งชนท้ายรถของน้องไบร์ทแล้วก็ทับร่าง
ร่างของน้องไบท์ติดใต้ท้องรถเก๋ง
คนขับรถเก๋งไม่ยอมหยุดรถนะครับ
เร่งเครื่องแล้วก็ลากตัวน้องไบท์ติดรถไป

และเมื่อร่างของน้องไบร์ทหลุดจากใต้ท้องรถสีดำ
ปรากฏว่าคนขับทับร่างซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่กลายเป็นพาดหัว
แล้วก็เผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลบอกว่า
เก๋งดำอำมหิตชนแล้วหนีเหยียบซ้ำนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมย้อนดูคลิปเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นบนท้องถนน
และเป็นเหตุการณ์สลดจริงที่เกิดขึ้นกับน้องไบท์นะครับ
ก็บันทึกเหตุการณ์รถเก๋งสีดำ
ขับตามรถจักรยานยนต์ของนายบรวิพาทอันทพันธ์
อายุสิบเก้าปีน้องไบท์ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ขับตามกันมาในระยะประชันชิดแหละครับ
ช่วงนาทีเกิดเหตุจะเห็นว่ารถเก๋งสีดำเนี่ย
ขับไปเฉียวท้ายรถของน้องไบร์ทรถจักรยานยนต์นะนะ
ทำให้รถของไบท์กระเด็นขึ้นไปบนทางเท้าข้างทาง
ก่อนที่จะชนกับป้ายสถานีบริการสวัสดิการ

ส่วนร่างของไบร์ทกระเด็นไปอยู่ทางเข้าสถานีบริการสวัสดิการ
ก่อนที่คนขับรถเก๋งสีดำจะพยายามขับรถหลบหนี

ทางญาติได้เข้าแจ้งความต่อสพสัตหีบ
โดยนางสาวจันสว่างฤทธิ์วันอายุสามสิบเก้าปี

เล่าว่าคืนวันเกิดเหตุทันทีที่ทราบข่าว
รู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกครับ
ไม่คิดว่าลูกชายจะบาดเจ็บขนาดนี้
ทันทีที่เห็นสภาพลูกชายบาดเจ็บตอนนั้นโอ้โห
รู้สึกหัวใจสลายเลยคุณ

ว่าเขาจะได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
ฟังเสียงของแม่น้องไบร์ทหน่อยครับ

ตอนแรกเขาแจ้งแค่ว่ารถจักรยานเฉียวชนไงคะ
เราก็ไม่คิดว่ามาถึงจะเป็นหนักขนาดนี้

จะเป็นลมค่ะ

เขาก็นอนนอนน่าจะนอนคว่ำหรือตะแคงประมาณนี้ค่ะ
เข้ามามันมันเลือดเห็นต

นี้แล้วไงค่ะเลือดอาบหน้าแล้วอะ
ก็ถามเขาว่าเขาไปชนหนูชนหรือเขามาชนหนู
เขาก็บอกว่าเขามาชนหนูแล้วเขาก็ลากหนูมาแล้ว
หนูก็อยู่ใต้ท้องรถแล้วหนูก็กิ้งออกมาเห็น
เขาก็ประมาณนี้ค่ะ
คือน้องไบร์ทรอดชีวิตปฏิหารเหมือนกันนะครับ
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อาการปลอดภัยครับ
หน้าผากข้างขวาจนถึงคิ้วขวาเปิดเห็นกระโหลกนะ
หมอได้เย็บแผลทำศัลยกรรมเรียบร้อย
แล้วก็มีอาการแขนขวาหักหายปลาร้าแตกนะครับ
ไบร์ทก็เคยเล่าให้ทีมข่าวฟังเหมือนกันนะ
บอกว่าช่วงที่ถูกรถเก๋งสีดำชนอยู่หน้าคิวรถสวัสดิการฐานทัพเรือ
รถเก๋งสีดำที่มาทางเดียวกันขับพุ่งชนท้ายรถผมรู้สึกตัวอีก
รู้สึกตัวอีกทีว่าผมไปติดอยู่ใต้ท้องรถแล้ว

กลับเร่งเครื่องลากตัวผมติดไปกับรถได้ระยะหนึ่ง
เมื่อตัวผมหลุดออกจากใต้ท้องรถ
รถเก๋งยังขับทับผมอีกแล้วก็ขับหนีไป

ผมบอกให้พี่เขาช่วยติดต่อหาแม่
และติดต่อมาหาน้องที่ร้านสะดวกซื้อ
ให้มาช่วยผมนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

แม่น้องไบท์ยังเล่าต่อนะครับว่าตอนนี้น้องไบร์ทเนี่ย
ก็นอกจากรักษาตัวเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้น้องไบท์ตกอกตกใจมาก
แล้วก็น้องไบท์ยังอยู่ในอาการภาวะอยู่เลยนะครับ
ส่วนเรื่องของหายปลาร้าเนี่ยที่หักเนี่ยนะครับ

แล้วก็ชะลอการผ่าตัดออกไปก่อนนะครับ
พร้อมกันนี้แม่ของน้องไบร์ทแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ยังพาผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุ
รวมทั้งจุดที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดและนำทางเข้าไปในค่ายทหารที่เปิดให้รถผ่านเข้าไป
ตามทางเลี้ยวขวาเข้าไปยังชุมชนหมู่บ้านทุ่งโปร่ง
ปรากฏว่าจู่คนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
โทรศัพท์ติดต่อมาที่เพื่อนรุ่นพี่ของน้องไบร์ทพอดิบพอดี
กำลังคุยอยู่กับแม่ของน้องไบร์ทและเพื่อนของน้องไบร์ทอยู่นะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โดยทางด้านของคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
ได้ขอนัดพูดคุยเจรจากับแม่ของน้องไบร์ทที่โรงพยาบาล
ว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับ
โดยหลังจากมีการเจรจากันทั้งสองฝ่าย
ก็ได้ตกลงกันว่าจะไปเจรจาต่อหน้าร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพสัตหีบ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ประกันของรถเก๋งคันสีดำ
จะเร่งตรวจสอบพรบรถยนต์
และดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายตามกฎหมายให้กับน้องไบร์ทผู้บาดเจ็บ
ส่วนทางร้อยเวรเจ้าของคดีก็จะพิจารณาความผิดตามกฎหมายต่อไปนะครับ

เพราะว่าตอนแรกในโลกโซเชียลโอ้โหเขาตามหาควานหาให้เจอ

เก๋งดำอมหิตชนแล้วหนีแล้วก็ทับร่างเนี่ยนะครับ